บทสรุปของความจริงชาวนาไทยจะเป็นอย่างไร
พบคำตอบว่าทำไมทำนากี่ชาติก็ยังเป็นหนี้

กับแนวทางแก้ปัญหาทั้งระยะสั้นและระยะยาว
ในความจริงชาวนาไทย
วันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาทางไทยรัฐทีวี